ส่งใบสมัครส่งข้อความมาได้นะคะเดี๋ยวจะอ่านออกอากาศให้
ใครอยากจะเป็นสะพ้ายบ้านนี้คะ โอ้โหบ้านคุณเกรทวรินทร บ้านไหนฮะ
คุณแม่เป็นเจ้าของร้านทองนะคะ เริ่มเรื่องมันเป็นเริ่มเรื่องจากภาพนี้
ทำไมฮะ คุณเกรทวรินทรพระเอกชื่อดังเขาไปกินข้าวกับเพื่อนพระเอก
คุณผู้ชมลองดูเพื่อนพระเอกคนอื่นเขามีคู่กันหมดเลย
เออใช่ เออ อะเขาไปกับแฟนกันหมดเลย มีคุณเกรทนั่งอยู่คนเดียว
ไม่มีแฟนไป เออนี่นะคะเพื่อนๆก็เลยแซวบอกว่า ดูหน้าหงอย
ให้ภาพมันเหลาไม่เหงานะ แล้วแท็กคุณเกรทไป ดูจ๋อยอยู่คนเดียวเลย
โอ้โหเห็นภาพนี้แม่กุ้งคุณแม่ของคุณเกรท ครับ
เขาเรียกกันเจ๊กุ้งนะคะเป็นเจ้าของร้านทอง
คุณแม่โพสต์ภาพ คุณแม่ใส่ทองเต็มเลยแล้วมีข้อความบอกว่า ครับ
ประกาศตามหาลูกสะพ้ายจ้า เปิดรับสมัครลูกสะใภ้คนโตค่ะ นี่นะ
ใครได้ใจลูกชายแม่กุ้งรับเซตนี้ไปเลยสร้อยคอทองคำยี่สิบบาท
สร้อยข้อมืออีกสิบบาท สร้อยข้อมืออีกฝั่งหนึ่งอีกสิบบาทอื้อฮือ
ใส่ข้อมือสองฝั่งใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ รวมแล้วสี่สิบบาทค่ะ ครับ สี่สิบบาท
เกือบล้าน คุณผู้ชมสมัครกันไหมคะส่งข้อความมาเลยนะคะ
ร้านทองของเจ๊กุ้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
คุณแม่ของคุณเกรทนะคะ จากนั้นน้องชายของคุณเกรท ครับ
ก็แชร์โพสต์นี้เพื่อตอกย้ำโปรโมชั่นที่คุณแม่โพสต์เอาไว้ค่ะ
ประกาศตามหาลูกสะพ้ายนะคะคุณเกรทถึงขั้นไปคอมเมนต์
เบาจ้ากุ้ง แซวคุณแม่ตัวเองนะคะ อ่า
ทีนี้ค่ะใต้คอมเมนต์ สาวมาสมัครเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สมัครเป็นสะพ้ายร้านทองนางเอกดังคุณแมทพิรณียังสมัครเลย
อ๋อเหรอ คงไปแซวกันเพื่อนกันเพื่อนกันไปแซวกันเหรอเนาะเขา
สนิทกันบอกสมัครตรงนี้เลยได้ไหมคะ นี่ค่ะนอกจากนี้ค่ะครับอืม
ดาราสาวที่เคยปลื้มคุณเกรทแม่น้องบองหรือแจ็คกี้ชักกะลีนนะคะ
ก็โพสต์คลิปลงไอจีแนะนำตัวนี่เนี่ยลงสมัคร เหรอ
ลงสมัครชิงตำแหน่งลูกสะพ้ายร้านทองเดี๋ยวดูนิดนึงนะคะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามร้อยเจ็ดสิบห้า ชื่อว่าแจ็คกี้ชาคลิน
สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบห้าจุดห้า มีชีวิตมาแล้ว ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ปกติเป็นคนชอบขายของมาก

ไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรก็คือขายได้หมดเลยค่ะ ถนัดในเรื่องของการขายอย่างยิ่ง
แล้วปกติก็เป็นคนที่ ตลกตรงมีชีวิตมาแล้ว ยี่สิบแปด ปี นี่คือวิธีการบอกอายุ
อันนี้แนะนำตัวแนะนำตัว มีชีวิตมาแล้วยี่สิบแปดปีดิฉันมีชีวิตมาแล้วสี่สิบกว่าปีค่ะ
เหรอ สมัครไม่ทัน อยู่อยู่มานานเหมือนกันนะ อยู่มานานค่ะมีผู้สมัครจากทางบ้านค่ะ

สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามหกเก้า คิตตี้นาตาชาทองซ่า สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบแปด
มีชีวิตมาแล้ว เก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า วัน ปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพธุรกิจร้านเพชรและร้านทอง อุ๊ย อาชีพเดียวกันเลยค่ะคุณแม่ ยังไงก็ฝากเจ๊กุ้งห้างทอง
เงินไทยไว้พิจารณาหนูด้วยนะคะ ขวดหมายเลขสาม โอ้โห ค่ะก็
สนุกสนุกแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้เป็นไวรัลแล้วคนก็พูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์แต่จริงแล้วเราก็พยายามขอคุยกับแม่กุ้งที่เพชรบูรณ์นะคะ
กุ้งไม่สะดวกผู้จัดการส่วนตัวของคุณเกรทวรินทรบอกว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นไวรัลดังขนาดนี้
คุณเกรทวรินทรก็ขำแกล้งกันอะไรแบบนี้
สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือคุณเกรทยังเป็นนุ่มโสดอยู่นั่นแหละ

หล่อนิสัยดีแล้วก็เชียร์ปีศาจแดงแมนยูด้วย
มีชีวิตมาแล้วสามสิบหกปีค่ะ